เดี๋ยวพาไปดูทุเรียนกันหน่อยช่วงนี้ทุเรียนออกเยอะเหลือเกินคุณผู้ชมแต่ถ้าพูดถึงทุเรียนพันธุ์จระเข้เนี่ย เชื่อว่าหลายๆคนไม่รู้จัก ครับ
แต่นี่คือทุเรียนพันจอราเข้จริงคุณผู้ชมค่ะและที่สำคัญนะคะต้นทุเรียนพันจราเข้ต้นนี้เขามีอายุยาวนานกว่าสองร้อยยี่สิบปี
ฟังไม่ผิดนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากกินง่ายเลยค่ะ
จองล่วงหน้าข้ามปีนะคะแล้วก็กิโลกรัมละ
ไม่แพงเท่าไหร่ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ
โอ้โหไม่แพงเหรอฮะลูกหนึ่งก็หลายโลแล้วฮะ
เออมันหาทานยากแล้วก็ต้นมันแบบแก่มากอายุยืนยาวมากนะคะ
ทุเรียนที่เราเห็นสีสวยเนื้อเนียนหนาหน้าตาแบบนี้นะคะ
คือทุเรียนพันจอราเข้จริง
ซึ่งทุเรียนพันธุ์นี้เขาจะมีรสชาติ
หวานมันอร่อยกลิ่นไม่แรงจนเกินไป
นะคะแล้วก็จัดเป็นทุเรียนพื้นเมืองของอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนั่นเอง ซึ่งสวนทุเรียนแห่งนี้นะอยู่บนเนินเขา
พื้นที่หมู่เจ็ดตำบลบ้านห้วยตมตำบลบ้านตึกเป็นสวนของนายสวัสดิ์จันศรีอายุห้าสิบเจ็ดปีนะคะอายุน้อยกว่าต้นทุเรียนนะคะ เพราะว่าต้นทุเรียนพันธุ์นี้อย่างที่บอกอายุถึงสองร้อยยี่สิบปีค่ะ แน่นอนแหละ
โดยโดยวัดรอบขนาดลำต้นเนี่ยวัดได้ประมาณเนี่ยสามเมตรด้วยกัน
คุณผู้ชมสูงสี่สิบเมตรนะคะปลูกไว้ตั้งแต่ปี
สองพันสามร้อยสี่สิบ โอ้โห สองร้อยยี่สิบปีจริงๆ ตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
จะเป็นคุณทวดอะค่ะคุณทวดเลยอะประมาณนั้นใช่แล้วนะ
ได้เข้าไปในป่าแล้วก็พบทุเรียนต้นนี้ตกอยู่ใต้ต้น
พบทุเรียนตกอยู่ใต้ต้นนะแล้วก็มีรูปทรงตรงพลูมันเหมือนคล้ายกับหลังจอราเข้
คุณลองสังเกตดูดีนะคะก็เลยนำทุเรียนนี้มาแกะกิน
ปรากฏว่าเฮ้ยมันอร่อยอะรสชาติมันดีแล้วกลิ่นมันก็ไม่แรงจนเกินไป
หวานหอมถูกปากก็เลยนำเม็ดทุเรียนเนี่ยกลับมาปลูกค่ะ
แล้วต่อมาชาวบ้านก็มีการทดลองนำไปขยายพันธุ์เพิ่มขึ้นเรื่อยนั่นเองนะ
สำหรับจุดเด่นของทุเรียนพันธราเข้นี้ก็จะอยู่ที่รสชาติอย่างที่บอกไปนะฮะ
ราคาขายอย่างที่บอกเช่นกันกิโลกรัมละห้าร้อยบาทเท่านั้น
ลูกหนึ่งเขาจะมีน้ำหนักประมาณห้ากิโลกรัม นะคะก็คูณกันเอาไปนะคะ ครับ
และ ที่เขาเรียกกันว่าพันธุ์จระเข้ติดปากก็คือว่า เป็นรูปทรงภูสวย

โอ้โห สองพันสามร้อยสี่สิบ จริงๆอะ ปลูกมา สองร้อยยี่สิบ ปีแล้ว
แล้วก็บอกว่าอย่างที่บอกมันแพงเพราะว่าต้นทุเรียนต้นนี้คุณผู้ชม
ปีนี้นะคะเขาออกผลออกลูกมาแค่แปดลูกเท่านั้น
เห็นไหมมันน้อยลูกละห้ากิโลกรัมก็ต้องแบ่งกันทานหน่อยแหละ
เพราะว่าดอกมันร่วงหมดช่วงฝนตกอะไรแบบนี้นะคะแล้วถ้าเกิดว่าใครต้องการ
จะไปเที่ยวชมต้นทุเรียนยักษ์นี้นะก็ควรจะมาในช่วงนี้นั่นแหละยาวไปจนถึงช่วงเดือนตุลาคมนะครับ
เพราะว่าจะเป็นช่วงที่ผลไม้มันกำลังออกพอดี
นอกจากทุเรียนก็จะมีมังคุดลางสาดลองกองด้วย
จะได้ไปทานผลไม้หลายอย่างนะคะ
โอ้โหคือปีนี้ลูกมันออกมาน้อยราคามันก็เลยแพงหน่อยนะ
แปดลูกเท่านั้นเองต้นนี้
แล้วลูกหนึ่งเนี่ยประมาณห้ากิโลกรัม ขายกิโลกรัมละห้าร้อยบาท ห้ากิโลกรัม

กระเป๋าเบาเลยซื้อทุเรียนนี้
ก็แพงหน่อยแต่ถ้าใครที่ชื่นชอบผมเชื่อว่ายอมควักตังค์ซื้ออย่างแน่น
จองล่วงหน้าด้วยไม่ใช่ว่ามีตังค์แล้วจะได้กินทุกคนนะคะ
ทุเรียนสามแสนเขายังซื้อกันมาเลยนี่สองพันห้าเอง